เมื่อวานนี้ก็ลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติฟิลิปปินส์แล้วก็เอาชนะไปได้ตามความคาดหมายนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ลงอุ่นเครื่องกับฟิลิปปินส์
โค้ชด่วนเองก็ส่งผู้เล่นที่ไม่ได้ลงสนามนะครับ
แล้วก็พาผู้เล่นตัวหลักที่บาดเจ็บ
แล้วก็ถือโอกาสทดสอบนักกีฬาที่จะใช้ลงสนามจริงด้วย
ก่อนจะตัดตัวให้เหลือสิบสี่คนนะครับ
ก่อนลุยศึกในลีก สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่สอง ประเทศฟิลิปปินส์อีก สี่ เกมด้วยกันนะครับ
ผลงานของทีมชาติไทยก็เอาชนะไปตามคาดครับ
หลังเกมทางโมเมธนัชชาสุขสดนักตบ สาวทีม ชาติไทย ที่ เพิ่ง เซ็นสัญญาไป เล่น ค่ะวัน นี้ก็ ถือว่า เป็นเกม ที่ได้ ซ้อมทีม ร่วมกัน
หลีกญี่ปุ่นก็เปิดเผยว่าเป็นเกมที่ดีซึ่งเหมือนได้ซ้อมทีมร่วมกันแล้วก็ได้ลองตำแหน่งผู้เล่นใหม่
ส่วนผลงานวันนี้ก็พอใจนะครับได้เล่นทั้งบีหลังแล้วก็หัวเสา
จะได้รู้ว่าสามารถช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน
ส่วนเกมต่อไปกับแคนาดาถือว่าไม่ใช่งานง่าย
เพราะแคนาดามีระบบทีมที่ดีแต่ก็ไม่กลัวจะทำระบบทีมให้ดีที่สุดแล้วก็สู้ให้เต็มที่ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ได้ซ้อมทีมร่วมกัน แล้วก็ได้ลอง ได้ลอง position ใหม่ๆ
ได้ลองตำแหน่งใหม่ๆ แล้วก็ได้ลองผู้เล่นใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีค่ะ
วันนี้ได้เล่นทั้งบีหลังแล้วก็หัวเสาเลยก็จะได้รู้ว่า สามารถช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน
ก็เกมที่จะเจอกับแคนาดาก็ ก็เขามีทีมที่ค่อนข้างเป็นรูปแบบทีมที่ดี แล้วก็ทีมที่ค่อนข้างสูง
เราก็เน้นระบบของเราก่อนหนูคิดว่าถ้าเราทำระบบของเราได้ดีก็จะสู้กับเขาได้เต็มที่ค่ะ
นัดแรกในสนามที่สองนะครับในเชลีกสองพันยี่สิบสองทีมชาติไทยก็จะพบกับแคนาดาวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ
เวลาสิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยปิดท้ายที่วอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับเมื่อวานนี้ทีมชาติไทย ลงเล่นวันที่สี่ครับพบกับเกาหลีใต้ทีมชาติไทยก็แพ้ไป ศูนย์ต่อสามเซตนะครับ
แล้วก็ทีมชาติไทยตามมาเป็นที่สองมีเก้าคะแนนจากการชนะสามแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ
แต่ว่าทั้งสองทีมนั้นก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศพร้อมคว้าตั๋วไปแข่งขัน ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกปีหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
นัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาครับ